เรื่องหัวใจของสาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า

แต่ว่าหลังนี้ก็เริ่มจะกลับมาแล้ว
เข้าสู่วงการอีกครั้งวงการ
หยาดทิพย์ราชปานตอนนี้ขออัปเดตเรื่องราวหัวใจหน่อยละกัน
เจ้าตัวบอกเลยว่าไม่ได้โสดนะตอนนี้

แต่ไม่ขอเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามค่ะ
เพราะว่าหยาดมองว่าอยากเก็บประเด็นเรื่องความรัก

ซึ่งก็เชื่อว่าฝ่ายชายเขาเข้าใจ

แต่หยาดก็ยืนยันว่าสามารถไปไหนมาไหนกับหนุ่มคนนี้ได้
แล้วก็ไม่เคยคิดจะแอบสายตาของแฟนด้วยค่ะ
คือก็มีคนที่ให้กำลังใจกันอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยอะนะคะ
นอกไม่เคยคบคนในวงการเลย
ใช่ค่ะไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่
ค่ะเพราะว่าอยากโตแล้วแล้วก็อยาก
เอาจริงอยากให้มันเป็นเรื่องเงียบ
เก็บไว้เป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออยากว่าทุกคนที่เข้ามาทำความรู้จักหรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อน
ก็น่าจะรู้ตรงนี้อยู่แล้ว
อยากเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรเรื่องพวกนี้ค่ะ
ยังไม่ได้มีอะไรจริงจังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็มีแบบอะไรทำให้ชีวิตดีขึ้นบ้าง

ยังไม่พูดแล้วกันเนอะ